ส่วนกรณีข่าวของคุณเวียกับคุณเบลล่า
คู่นี้ก็เลิกจริงไม่จกตา
วันนี้ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐด้วยนะคะ
ช็อกเบลล่าปิดฉากรักเก้าปีเวีย

เปลี่ยนสถานะลดสถานะมาเป็นพี่เป็นน้อง
เขาบอกว่าเหตุผลคือเรื่องบางเรื่องคือ

เมื่อวานนี้คุณเบลล่าเปิดใจครั้งแรกให้สัมภาษณ์สื่อ

ใช้คำว่าเบลปรับสถานะแล้วกันนะคะเป็นเออพี่น้องที่ห่วงใยกัน คือก่อนหน้านี้พี่เวียร์ก็พูดว่าอยากจะแต่งงานกับเบลล่า แต่บอกว่าทางเบลยังไม่อยากแต่งหลายคนมองว่าเออเป็นเพราะสาเหตุนี้หรือเปล่า เออก็ยืนยันคำเดิมว่าไม่ใช่เรื่องนี้แน่นอนค่ะ เบลคือยืนยันว่าเรื่องนี้ไม่มีมือที่สามแน่นอนใช่ไหมเบล ณวันที่เราคุยกันไม่มีเรื่องของคนอื่นค่ะเป็นเรื่องของคนสองคน ชัดไหมคะ

เป็นเพราะว่าคุณเบลล่าแบบคือ

ก็เลยแบบเออทำให้สองคนเลิกกัน

เกี่ยวกับเรื่องของการแต่งงานใดทั้งสิ้นด้วยนะคะ
นี่ต้องบอกว่าเป็นการเปิดใจครั้งแรก

เพราะว่ายังไม่ได้ออกมาจากปากทั้งสองคนนะคะ

แล้วแฟนคลับของทั้งพี่เวีย

ก็พยายามที่จะลุ้นให้มันเป็นแค่ข่าวลือ

หรือเป็นการโปรโมทภาพยนตร์อะไรก็ได้

สถานะลดความสัมพันธ์
ก็คือภาษาบ้านของเราก็คือ
เลิกกันนั่นแหละนะคะ

ไปร่วมงานที่ห้างสรรพสินค้าเซ็นทรัล

ก็เลยนักข่าวก็ไปดักสัมภาษณ์

แล้วก็เหตุผลอยากทราบเหตุผล
ล่าบอกว่าไม่ขอลงรายละเอียดนะคะ
เอาเป็นว่าสถานะตอนนี้
เป็นพี่เป็นน้องที่ห่วงใยกัน

เราเข้าใจซึ่งกันและกันยืนยันอีกครั้ง

หลังจากนี้จะขอโฟกัสไปที่เรื่องงาน
เรื่องครอบครัวเป็นหลักไปก่อนนะคะ

ก็เป็นเรื่องของแต่ละคนเลยนะคะ

พี่เวียตอนนี้ยังไม่มีความเคลื่อนไหวออกมา
แต่มีข่าวบอกว่าพี่เวียเนี่ยอาจจะ

ก็คือสิบห้าธันวาคมนี้

แต่กว่าจะรู้ว่าพี่เวียจะพูดยังไง

ก็ไม่เป็นไรก็

แต่ก็ยังห่วงกันได้เหมือนเดิม